ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่คู่เมืองแปดริ้วมาถึงแปดสิบหกปีแล้วกำลังหยิบมาแล้วนี่นี่เป็นก้อนๆนี่อยากให้ดูบะหมี่ ตีเองทุกวันครับผมตั้ง
อากงแล้วมาอาเตี่ยแล้วก็มาผมเลยนะครับ เคล็ดลับที่มัดใจลูกค้ามาอย่างยาวนานมันคืออะไรฮะ คือความใส่ใจนะครับวัตถุดิบเราต้องทำเองนะครับ อร่อยจริง